รือน้อยลอยวน
ในสายชนห้วยละหา
ทั้งบัวตูมบัวบาน
ดอกใบไว้ก้านงามตา
เมื่อลมพัดมาชื่นใจ
โห มีทั้งบัวตูมบัวบานจริงด้วย
จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่

ถ้าบัวตูมเนี่ยนะคุณก็เอาไปไหว้พระ
ถ้าบัวบานคุณก็กินเม็ดบัวมันก็ได้อ๋อเหรอ

ไหมเม็ดบัวเนี่ยเขาขายดิบขายดีนะ

ใช่แล้วดีมากเลยทีเดียว
เพราะอะไรเพราะคุณพี่รุ่งนภาชุ่มลือเนี่ยค่ะ
เขาเป็นชาวบ้านร่องไฮตะมนต์แม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ได้สืบทอดอาชีพทำนาบัวนี้มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะ
แล้วพี่เขาก็ใช้พื้นที่กว่าสองไร่เนี่ย
ปลูกบัวซึ่งก็มีทั้งบัวหลวงสำหรับกินเม็ด
แล้วก็มีบัวที่ใช้สำหรับไหว้พระด้วย

การเก็บดอกบัวและฝักบัวนั้นจะเก็บวันเว้นวัน
เพื่อให้ได้ปริมาณที่เหมาะสม
แล้วก็จะเก็บเป็นตามช่วงฤดูกาล
แต่ว่าจะยืนพื้นที่ครั้งละประมาณห้าร้อยถึงพันดอก
ช่วงเวลานี่นะก็ต้องเก็บตั้งแต่ช่วงเช้า

ถ้าหากว่าสายเกินไปแดดจัดมากเกินไป
ก็ทำให้บัวเหี่ยวเอาไปขายก็ไม่ได้ราคานะคะ
สำหรับดอกบัวนี้นะคะถ้าหากว่าเป็นช่วงหน้าร้อนคือนับตั้งแต่เมษายน
ดอกบัวก็จะเจริญเติบโตได้ดีมีผลผลิตมาก
ถ้าเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแบบนี้ผลผลิตจะน้อยลง
แต่ผลดีคือราคาสูงขึ้น อ่าส่วนเรื่องของการเก็บเกี่ยวนะคะ โอ้ก็จริง
ก็ต้องมีการคัดขนาดด้วยไล่ตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่
แล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้อย่างไรนะคะ ส่วนของฝักบัวหรือเม็ดบัวเนี่ย ครับ
ก็จะตัดขายฝักละ สองถึงสาม บาทแล้วแต่ขนาดเหมือนกัน รวม ค่ะ
รวมแล้วก็ทำให้พี่เขามีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียว
เยอะนะ ถ้าเทียบกับ งานทั่วไปนะคะงานประจำแบบนี้นะ
ก็ถือว่าไม่น้อยแหละทุกงานก็ต้องออกแรงทุกงานก็ต้องลงทุนเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าขอให้เป็นงานสุจริตอะไรก็ดีหมดนะคะ
และที่สำคัญคือพวกเราก็ได้ประโยชน์จากการปลูกบัวของพี่เขา
มีประโยชน์มากเลยนะคุณแล้วก็ทานได้เลยเนี่ยเห็นไหมแบบนี้คือเขาไปขายเป็นฝักอย่างนี้
กลีบบัวหลวงเขาก็มาทำเมี่ยงคำ ได้เหมือนกัน เออก็คือประโยชน์จาก บัวเนี่ย อันนี้อร่อยนะเคยทาน แล้วอร่อยใช่
แยะมากมายเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยนะ